เหตุการณ์นี้นะครับก็พาดหัวกันไว้ว่ากลางเหลือเกิน
อ้างว่าตัวเองเป็นลูกตำรวจใหญ่ขับรถสปอร์ตสีดำ
จากนั้นไม่พอใจนะครับลากช่างใหญ่กฟภ.
โอ้โหนี่รอปภเห็นไปช่วยห้ามยังโดนเข้ามาหมัดหนึ่งเลยนะ
สิครับนี่รถสปอร์ตคันสีดำคันนี้นะครับ
มีคุณลุงท่านหนึ่งวัยหกสิบปีเป็นคนขับนะฮะ
แล้วแกเป็นช่างใหญ่อยู่ที่กรฟภนะฮะ
ภายในบริเวณประตูทางเข้าสถานีการไฟฟ้าแห่งหนึ่ง
ลากตัวคนขับซึ่งเป็นชายสูงอายุวัยหกสิบปี
ลงมาชกต่อยจนคุณลุงวัยหกสิบปีบาดเจ็บนะครับ
ขณะนั้นเองมีเจ้าหน้าที่รอปภของการไฟฟ้า

ก่อนที่เจ้าหน้าที่รอปภจะถูกชกต่อยด้วย

ผู้ก่อเหตุอ้างตัวว่าอย่างนี้เป็นลูกชายนายตำรวจใหญ่
ทีนี้ก็เลยไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยช่วยคุณลุง

ในการจับกลุ่มลูกตำรวจใหญ่นายนี้นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่เจ็ดกันยายนที่ผ่านมา
จากการตรวจสอบก็พบว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นจริง
เวลาประมาณตีห้าของวันที่เจ็ดกันยายน

รถสปอร์ตคันนี้ขับตัดหน้ากระชั้นชิด

จึงพยายามเร่งเครื่องมาปาดหน้าเอาเรื่องคุณลุงหลายครั้ง
ผู้บาดเจ็บคุณลุงพยายามขับหลบหนีเข้าไป

การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยถนนสุวินทวงศ์
แต่ว่าคนขับรถสปอร์ตก็ขับตามเข้ามา
ที่บริเวณประตูทางเข้าสถานีการไฟฟ้า
จากนั้นก็เกิดเหตุการณ์

ช่วงของการปาดหน้าแล้วก็จอดกัน
ทราบชื่อก็คือคุณลุงสมหมายพวงมณีอายุหกสิบปี
ตำแหน่งนายช่างเทคนิคระดับชำนาญการ

ที่ที่คุณลุงกำลังขับรถหลบหนีเข้าไปอยู่นั่นแหละ
ซึ่งกำลังจะเกษียณอายุราชการแล้วนะ
ในวันที่หนึ่งตุลาคมนี้นะครับ
ผู้ชายคนนั้นวัยยี่สิบเก้าปีเนี่ย
ลากคุณลุงวัยหกสิบลงมาจากรถ

จนคุณลุงกระดูกแขนซ้ายแตก

ส่วนเจ้าหน้าที่รอปภของสถานีการไฟฟ้า
เห็นเหตุการณ์ก็พยายามเข้ามาห้ามปราม
แต่ก็ถูกชายวัยยี่สิบเก้าปี

ผมเป็นลูกชายนายตำรวจใหญ่

จากนั้นตำรวจสายตรวจสนลำผักชี

แล้วก็รอผลตรวจของแพทย์

สำหรับผู้ก่อเหตุทราบชื่อภายหลังก็คือ
นายวรวัตรเหมียนเพชรอายุ ยี่สิบเก้า ปี

เป็นลูกชายของนายตำรวจสนลำผักชีรายหนึ่ง
แต่ขณะนี้นะครับทางตำรวจอยู่ระหว่างการตรวจสอบ

ซึ่งปรากฏว่าจากการสอบสวนนะคุณ
นายวรวัตรผู้ก่อเหตุบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย

ในขณะเกิดเหตุเขาไม่ได้มีการอ้างเลย
ว่าเขาเป็นลูกใครเป็นลูกตำรวจ
แล้วพ่อเขาจริงก็ไม่ได้เป็นตำรวจด้วย

ในการสอบสวนคดีนี้ต่อไปนะครับ